สนับสนุนโดย สมาร์ท ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม
ข่าวใส่ไข่ สดใหม่

นี่ไงคุณแม่กำลังเทรนด์คุณแม่ เดี๋ยวเรา ทำไมอะคะ
อ้าวตกใจหมดเลยอะ

มิสแกรนด์อุดร
ต้องมีเป็ดด้วย ช่วงนี้มิสแกรนด์เขากำลังแบบว่า ทำไมอะ ใช่ค่ะที่อุดรค่ะคุณแม่กำลังอินกระแส
บ้านรู้ยังที่บ้านรู้หรือยัง มิสแกนอุดร
เพราะว่าจะส่งต่อพี่เมย์ค่ะ พรุ่งนี้เลยค่ะอ่านี่
ช่วงนี้ฝนจะตกเขาบอกพายุจะมาอย่าลืมนะคะ
ปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสมาร์ทนะคะทำให้ผ้าคุณหอมแล้วก็กลิ่นไม่อับชื้นด้วย
นี่พรีเซนเตอร์สวยจริงเขามีทั้งหมดกี่กลิ่นน้อง
จริงเขามีมาหลายกลิ่นแล้วค่ะแต่ตอนนี้มีสูตรใหม่
สูตรใหม่นี้จะมีสองกลิ่นนะคะหอมสดชื่น
ถูกต้อง แล้วมันก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ผ้าแห้งเร็วด้วยนะตัวนี้ สุดจริง ใช่แล้ว

มันเป็นความพิเศษของเขาเลยเทคโนโลยีกลิ่นหอมชด
ช่วยลดกลิ่นอับชิ้นนานถึงหกเท่า
ถูกต้อง โอ้

ไม่มีมดลูก นั่งกิน

อ๋อนั่งดื่มกับพี่เถินเหรอ

เมื่อกี้นี่เปิดไลน์ปั๊บข่าวพี่เด้งขึ้นมานะ
ไม้โผล่กอดหนุ่มกัญชัยร้องไห้สะอึกสะอื้นวันนี้คุณพี่
ไม่หรอกก็คือพอดีสัมภาษณ์จบแล้ว
แล้วพอดีว่าไม้เนี่ยเขาเหมือนแบบมีอาการเครียด

คือคือเขาร้องไห้เราก็แบบเราก็ให้กำลังใจ
ใช้ อ่าเขา อ่าแล้วก็เขาจะเขาจะเหมือนแบบ ไม่ถึง ไม่ถึงขนาด นั้นใช่ไหม เมื่อก่อนเมื่อก่อนเด็กๆใช้
พยายามแบบ เขาเรียกอะไรอะดูแลตัวเองโดยการที่แบบนั่งสมาธิ
หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาต้องรู้วิธีการจัดการกับอาการหอบ ต้องควบคุมตัวเอง
ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม ซึ่งวันนี้พี่ชายเขาโกรธนะก๊อฟพิชยะเขาโกรธเอาเอาของ
เทียบว่าคุณไมค์ร้องไห้แล้วบอกว่าพี่หนุ่มเข้าใจดี
เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาเหมือนกันหมายความว่าไงพี่ อ๋อ
ไม่ใช่คือในรายการพอดีว่าพี่ก็พูดในรายการเท่านั้นเอง
คือตอนที่สัมภาษณ์ไหมอะ แล้วพี่ก็บอกว่าจริงแล้วผมก็เห็นด้วยนะ
กับการที่จะให้แบบมีการรับรองบุตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นประเด็นของในอนาคตของเด็ก
อืม อ่าเพราะว่าเด็กเองเนี่ยควรจะต้องมีพ่อที่รับรับอ่าถูกต้องตามกฎหมายในการที่แบบ
เป็นพ่อของ เป็นพ่อของลูกจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าต่อไปในอนาคตใช่ไหมฮะ
คุณไม้เองเนี่ยอาจจะมีภรรยาคนใหม่ มีภรรยาใหม่แล้วก็แต่งงานนะแล้วก็มีทายาท
คือบุตรของคุณไม้เนี่ยก็จะแน่นอนถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเป็นแบบสมรสโดยธรรมทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นไม้เนี้ยก็ควรจะต้องรับผิดชอบโดยการที่แบบเซ็นอยู่แล้วอืม
เพื่อให้แบบรับรองบุตรเพราะว่า คือบังเอิญว่าผมเองอะผมมาเข้าใจเพราะว่าตัวผมเองเคยมีมีมีภาวะแบบนี้เหมือนกัน
อืม คือก็คือคุณพ่อผมไม่ได้รับรองผมเป็นบุตร อ่าจนกระทั่งแบบโตแบบจนแก่อะก็ก็คือไม่ได้รับรองอะไรเงี้ย อืม
แล้วพอมาวันหนึ่งคุณพ่อเสียไปปุ๊บเนี่ยมันมีมันมีปัญหา
เรื่องราวของข้อกฎหมายต่างๆนานาเออเพราะคุณพ่อก็แบบมีมีภรรยาสองท่านอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เลยก็เลย พอมันพอมันต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมันก็มันก็จะลำบาก
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่ารับรองบุตรตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็มันก็จบไง เอ อืม
ต่อไปมันก็ทำอะไรก็สบายอย่างเงี้อย่าไปมองแค่วันนี้ ถ้าคุณมองแค่วันนี้
มันก็อยู่แค่วันนี้ไงมันก็เป็นเหตุผลแค่วันนี้แต่เมื่อไหร่ที่คุณมองไปข้างหน้า
มันคือเหตุผลของวันข้างหน้า ถูกไหมฮะและเหตุผลของวันข้างหน้ามันคืออะไร อืม
คือลูกของคุณเอง วันหนึ่งคุณจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้กับลูกคุณอยู่แล้ว ใช่
แต่ลูกคุณต้องเผชิญ ชีวิตตาม ลำพัง เพราะฉะนั้นคุณต้องมองถึงอนาคตของลูกด้วย เผชิญชีวิตต่อ อืม อืม
อย่ามองแค่ตัวเองวันนี้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่า
ถูกต้องแล้วที่คุณไม้ควรจะต้องรับเป็นพ่อนะถูกแล้วแล้วเขาไม่ได้พลากมานะ
แค่ร่วมกันในการดูแล เท่านั้น อืม อืมแล้วแล้วยังไงอะพี่นะ
ขอให้ชำระค่าเรียน นานาชาติโรงเรียนนานาชาติที่ภูเก็ต

คือเขามีออกไปแล้วแต่ว่าก็คือขอให้คุณไม้เนี่ยชำระใช้คืน

แล้วก็ข้อที่สองคือขอให้จ่ายค่าคนขับรถพี่เลี้ยง
กว่าบุตรเองจะช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ข้อสามเนี่ยขอให้จ่ายเงินเดือนส่วนตัวเพิ่มจาก สามหมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น บาท
จนกว่าบุตรจะมีรายได้เพียงพอแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้
ไม่ได้หมายความว่าบรรลุนิติภาวะแล้วจะหยุดนะไม่ใช่นะ

ถ้ายังไม่มีงานทำก็ต้องเลี้ยงดูต่อไป

แล้วก็ห้าเนี่ยห้ามนำบุตรไปหารายได้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของไม้นะครับ

เขาเองไม่เคยที่จะเอาลูกของเขาเนี่ยไปถ่ายโฆษณาหรืออะไรเลย
มีคนติดต่อมาให้ลูกของเขาเนี่ย
ไปถ่ายงานกับคุณก๊อฟพี่ชายเขา

เอาเล่นละครก็ไม่ยอมเขาไม่ยอมเขาไม่เขา

ตอนนั้นเขาก็อยากจะเอาหลานเข้ามาเล่นนั่นแหละ

แล้วก็ขอให้ซื้อคอนโดหรือว่าบ้านในกรุงเทพ
เพื่อสะดวกกับการเดินทางไปโรงเรียนของลูกในอนาคตนะฮะ

ถือว่าเป็นปฏิปักกับผู้ค้านอย่างร้ายแรง

กว่าจะสำนึกในการกระทำเท่านั้น
ดูดิมันเหมือนป้นอะ

ชัดอะอย่างหกข้อนี้ค่ะ

แสดงว่าเขาต้องมีการคุยกับทนายไหมคะ

ผมผมเชื่อว่าอันนี้คือคุณซาร่าไม่ได้ร่างเองอยู่แล้ว

เป็นภาษากฎหมายอะ

ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณไม้ยอมทั้งหกข้อแล้ว
คุณไม้มีสิทธิ์จด จะเจอลูก

ทำแล้วเนี่ยทางฝั่งคุณซาร่า
จะให้คุณไม้เนี่ยรับรองเป็นบุตรถูกต้องตามกฎหมายนะ

เงื่อนไขที่ว่าอ๋อทำอย่างนี้หกข้อนี้
เดี๋ยวฉันจะให้เธอรับเป็นพ่อไม่ใช่นะ

เป็นเรื่องที่ขอให้ว่าต้องทำ
วันนี้เป็นเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กัน เดี๋ยวคนจะไปเข้าใจผิดนะว่าอ๋อถ้าทำหกข้อ
ขอยืมหน่อย ไม่ได้ลิขสิทธิ์ฉันมีทอล์กทะลุดาวเธอมีสิทธิ์อะไรเอาของฉันไปใช้ ขอ ขอไป มีอะไร

แต่มีแต่คนบอกว่าแม่นมากหมอลักษณ์เนี่ยนะถ้าในระยะ
ยาวเนี่ยขอให้เชื่อหมอลักษณ์เถอะ อืมรักไหนคุณเอ่ยชื่อดิ เลขา ลักษณ์
รักราชสีโฮกปี๊บเท่านั้น พี่เธอเธอเธอเธอเธอวิดีโอคอลหารักราชสีสิ
แพ้ใจตัวเองที่บอกน่ะคือ ระวังจะแพ้ใจจนท้องอีกเข้าใจไหมคือคือ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไวมากนะนี่ถือว่าเป็นดวงท้อง
มันเป็นดวงที่ติดเร็วมากเอางี้ติดเร็วมากมันง่ายมาก
คือเป็นอะไรที่อธิบายไม่ถูกแล้วที่สำคัญซาร่าก็รู้นี่ว่า
ตัวเองเป็นคนแข็งแต่ปาก เห็นไหม อย่า อ่อนแอ ซาร่ามี อะไรอยาก ถาม อยาก จะมีน้องอีกเหรอ
อย่ามาเปิดดวงให้หมอดูดูนะ แต่อยากมีน้องอีกนะ
จริงเหรอ อยากมี เหรออยากมีอีกเหรอคือคือตอนแรกที่เราคลอดใหม่ๆอาทิตย์แรก
รู้สึกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วมันรู้สึกเราเจ็บปวด
ทุกสิ่งทุกอย่างกับการผ่าตัดนะคะเรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วกลัวเจ็บอะไรเงี้ยค่ะ
แต่พออยู่ไปเรื่อยแล้วแบบอยากมีอีกคน
จะได้เป็นเพื่อนไอ้คนนั้น ใช่ เออแต่ว่ามีน่ารักนี่เธอ

อย่าไปให้ประวัติศาสตร์ซ้ำลอย
โดยเฉพาะกับเบื้องเดิมที่เคยเจ็บ

จำไว้นะครั้งเดียวครั้งแรกไม่เป็นไร
ตอนนี้มีเสน่หแพรวใครก็อยากได้
โอ้ได้ทั้งลูกหนึ่งคนออปชั่นพิเศษเลย
แม่อีกหนึ่งคนน่ารักสวยประสบการณ์ครบ
และเข้าใจชีวิตโอ้โหสุดยอด

เออเนี่ย ไปทำงานได้ทิ้งแม่เอาไว้ดูแลบ้านเอออืม
ดูแลจัดการนี่ option ดีมาก
แต่ถ้าเกิดมีพลาดอีกแล้วค่ะเออคราวนี้จบจบ
จะบอกว่า ทอกทะลุดาวลองเอาไปนะ เป๊ะนะ

แต่ถามว่าหมอหมอลักษณ์จะมาพูดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่เขาจะพูดว่าชีวิตของคุณเนี่ยระยะยาวจะเจออะไร อย่างนี้ นี่เขาก็เตือนบอกอย่าให้ประวัติศาสตร์
ซ้ำรอยเลยเนาะเขาพูดชัดเจนมากเลย เมื่อกี้แต่ทรงผมคุณช่าง ช่างผมคุณมาแล้ว ผมนั่นนี่ช่างผม พี่ก้องมาไม่ทันไม่ทันดูเพปเมื่อกี้นี้
ไม่แต่เสียงยังแหบอยู่เลยเนาะ คุณแม่ผอมลงเยอะนะสวยขึ้นนะแม่
แก่เธอ มันห้าปีหกปี ไม่ใช่แต่รู้ว่าเสียงตอนนั้นอยู่อยู่เป็นพิธีกรได้ไงวะ ไม่ ไม่ตอนนี้สวยขึ้นไง เหรอ
เมื่อก่อนยังไม่ได้ฝังเข็มทุกวันไง เหรอคุณเป็นฤทธิ์สีดวงในคอไง ใช่มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ฤทธิ์สีดวงในคอ หนุ่มนั่นกูตายแล้วล่ะถ้ามุดฤทธิ์สีดวงในคอ มันก็เป็นหินปูนอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรอะคุณหมอบอกว่า
อ๋อมันเกาะที่เส้นเสียงเหรอคะ อืมมันเกาะที่เส้นเสียงและเส้นประสาท
ผมตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นพี่มดดำก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ ช่วงล่างมาแกงเหรอ เหิน
เหินเหินอ่าผาเหิน

จริงหนูว่าสเปรย์หรือแว็กต้องเข้าแล้วนะ ทำไมคะ ช่างผมพี่มีความพิเศษเนาะ
บันเทิงดารามีเป็นหมื่นเป็นร้อยทำผมให้คนเดียวคือมดดำอะ
คนอื่นวิ่งหนีไง เข้าใจไหม ความพิเศษของเออช่างทำผม
ที่เราตัดนะคุณแม่อันที่เรา อันที่เรา on air อีกไม่ได้อีกเยอะนะคุณแม่ แก่แล้วแก่ลงกันไปเยอะเหมือนกัน

ออกเยอะ อ่า ของทาทายังอะ ถ้าสมมติเอาท้องทะลุดาวมาไล่
แต่ละคนเกิดขึ้นหมดเลยนะ
ทายังบอกเดี๋ยวจะท้องนะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เกิดไม่ใช่คนเดียวนะ

แต่พูดจริงท็อกทะลุดาวไม่ได้ดังเท่ามูไนท์

อะทำไมคนจะต้องไปเอาท้องทะลุดาวมา
ว่าจะเป็นแพทย์นับประพาเออไอ้แพทย์ก็ใช่
อ่าถูก ทั้งนั้นเลย น่าเอากลับมาทำอีกนะ
จริงนั่นน่ะสิคนก็ไม่แล้วก็อันนี้คือที่อาจารย์ลักษณ์บอกหลังใหม่
แล้วยังยังไว้หลายคนนะที่ที่เดาว่าแบบใครจะสูญเสีย
นี่เป๊ะหมดเลยนะอืมเรื่องแบบเป็น เกิดแก่เจ็บตาย ทุกอย่างแต่ถึงบอกว่าหมอลักษณ์จะมาเดาอะ
คือเขาดูในระยะยาวอืมกับตอนนี้อะไรเกิดขึ้นบ้างอืม
เหมือนแบบหลายอย่างเขาเวลาเขาทักทีเนี่ยระยะยาว
แต่ทุกวันนี้โทรไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะเธอเนาะ หมอลักษณ์สิหมอลักษณ์ใช่ไหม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

ไม่ใช่คนที่เสียน้ำตาง่ายยากมากในชีวิตที่ผมเห็นเขาเป็นแบบนี้
แทบไม่เคยเลย ยิ่งพอโตขึ้นมาไม่เห็นเลย
มันบีบใจมากหยุดทำร้ายคนคนหนึ่งที่พยายามทำเพื่อลูก
อย่าให้ร่างสองผมออก

ถึงเวลามันดุกับน้องนะก๊อฟใช่ไหม

เขาเป็นคนทำอะไรชัดเจนนะก๊อฟถูก
อยากได้อะไรคนเราควรหาเอง
ไม่ใช่บอกทีทำทีลงภาพทีลงบ่อยลงเก่ง

ให้คนคิดว่าทำส่วนคนทำทำไปดิ
อยู่ห้องคนเดียวนั่งแกะบทภาษาจีนเป็นเดือน
ให้คนขับสอนการบ้านเด็กพอถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้
อีกวันลงสตอรี่สอนเองอะไรอย่างเงี้ยคือเขา

ว่าบางทีเนี่ยถามว่าสอนการบ้านลูกไหม
ไม่ใช่หรอกให้คนขับรถนั่นแหละสอนกลับบ้านลูก
ส่วนเพื่อนปากดีจุดไฟเพิ่มเชื้อเก่ง
นี่ คือก๊อฟก็บอกว่าโดยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยก็ได้ อืม
คลิปคลิปหนึ่งอืมนะฮะก็บอกว่าคลิปหลังจากที่ไม้เนี่ย

กัญชัยเนี่ยเขาก็ไปหาพี่เขาคือคู่เนี้ยถึงเวลาปุ๊บมันตีกันบ่อยนะตีกันบ่อยงอน กันบ่อย แต่ถึงเวลา ก็กลับมาหากัน นะแล้วก็กอดกอดคอแบบว่าพี่ชายเขาร้องไห้เลยล่ะ อ่าเขา ก็กลับไปหากัน เนาะ อืม
แล้วก็ได้เขาปอบน้องใจว่าเออไม่เป็นไรหรอก
เงื่อนไขเนี่ยคือผมว่าไม่น่าจะนะ คือมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกอย่างหนึ่ง
คือถ้าคุณคุณย้อนกลับไปคิดดีๆเนี่ยสิ่งที่คุณไม้เนี่ย
พยายามที่จะต่อรองนะก็คือหนึ่งเนี่ย ลดสโคปของการใช้ จ่าย เงิน

เพราะมันมีเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วฐานฐานเงินของเขาเนี่ยอยู่เมืองจีน

เขาไม่ได้ไปเลยไม่ได้ทำงานที่เมืองจีนเลย
ถูกไหมฮะแล้วพอมันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นเนี่ย
เขาก็พยายามแบบ ค่าใช้จ่ายของเขาเองเนี่ย
เขาเคยใช้ตอนนี้เขาใช้แค่เดือนละหมื่น

อันนี้เขาลดเขาลดเงินของเขามาเหลือแค่เดือนละหมื่น
เพราะฉะนั้นในมุมของลูกเนี่ย
ก็ถ้าลดได้ก็ลดอย่างเช่นค่าเล่าเรียน
ปีนึงแบบแปดแสนเจ็ดแสนอย่างนี้
ลดเหลือสักแสนกว่าบาทได้ไหม อ่าแต่ว่า แสนกว่าบาทนั่นแหละ สองแสนอะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมาตรฐานในการสอนการเรียน
มันก็เหมือนกัน เพราะวันนี้เขามีการเปิดภาพโรงเรียน
ที่แบบเขาอยากให้ไปเรียนด้วย ถูกไหมทีเนี้ย
แต่สุดท้ายแล้วคือมันกลายเป็นว่า ขอลดยังไม่ได้
แถมกลับ จากสามหมื่นเป็นห้าหมื่นให้ซื้อบ้านนี้ แล้วยังไง ขอเพิ่มอีก
นี่ไงวันนี้เป็นที่วิภาควิจารณ์นี่ไปทำงานมาเมื่อกลางวันวันนี้
ต้องทำอะไรทุกคนพูดหมดว่าเกิดอะไรกันขึ้นนู่นนี่นั่นเจอพี่บุ๋มปนัดดาวันนี้พี่หนุ่มบุ๋มปนัดดาก็พูดเรื่องนี้
จบปเอกจ่ายค่ารถจ่ายซื้อบ้านถูกไหมต้องซื้อบ้านต้องซื้อบ้านด้วย แล้วก็เรื่องที่เมื่อวานนี้มีการถามคุณซาร่าไปเรื่องของการตัดไฟ
คุณไม้ก็ยืนยันว่าคุณไม้ไม่ได้ตัดไฟ ไม่ได้ตัดไฟคอนโดนะครับแล้วก็ ส่วนในเรื่องคีย์กงคีย์การ์ดเนี่ย คือยอมรับว่าทางพี่ชายเนี่ยเป็นคน ตัดจริง
เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขาไปที่คอนโดเขาแล้วไปเจอคนอื่น ซึ่งไม่ใช่ซาร่ากับลูก เขาก็เลยตกใจแล้วก็มันก็มีเหตุตามมาว่าเขาไม่ได้มีการทำสัญญาเช่าหรืออะไรกันไว้ก็ตามแต่คือให้ซาร่าอยู่ไปเลยอะ คน อืม
แต่พอถึงเวลาคนอื่นมาอยู่เขาก็กลัวว่าตัวเขายังเป็นชื่อเจ้าของอยู่ไม่ได้มีข้อสัญญาตกลงว่าให้ใครอยู่ ถูกไหม ถ้าเกิดว่าคนที่มาอยู่นั่นน่ะ มีเรื่องของยาเสพติดมีเรื่องของการพนันมีเรื่องอะไรอยู่ในบ้านหลังนั้นที่ของเขา คนที่ซวยคือตัวแ ซนนะอืมอืม ทำอะไรผิดที่ของเขา อืมเจ้าของ
ใช่ถูก เขาก็เลยต้องตัดคีย์การ์ดไม่ให้ใครเข้า นี่คือประเด็นของ อ่า อันนี้ก็คือในมุมของเขานะ เพราะ เราไม่รู้จักอะ
เมื่อกี้มีเห็นเขียนประเด็นเรื่องคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวปกติเขาใช้คำว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวถูกไหมคะ
ปกติถ้าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่คือจริงต้องเป็นคุณแม่เป็นคนหาเลี้ยงเองถูกไหม
แต่อันนี้คือในกรณีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คือจริงคุณก๊อฟเขาก็ส่งให้อยู่แล้วเรื่อย
คุณไม้คุณไม้ก็ส่งให้ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคืออย่างที่ที่ทนายเจมส์แกยกก็คือคุณหมูพิมพ์ประกาย
นั่นคือเขาเลี้ยงดูเองจริงหาเองหาเองเลี้ยงเองเหมือนของพี่บุ๋ม
ก็เป็นคุณพ่อจ่ายเดี่ยวไงคะจ่ายคนเดียว ใช่

เขาก็ถามว่าหนุ่มเนี่ยแหละถามแล้วรู้จักแฟนใหม่ของของซาร่าป่ะเป็นนายแบบรุ่นน้องไงเป็นรัสเซียไง

ปุ๊บแล้วแก้วแล้วติดต่ออันนี้คือข่าวเมาส์อันนี้คือแบบว่าในในแนวข่าว
ข่าวเมาส์คือรู้ว่าผู้หญิงท้องปุ๊บรู้ว่าซาร่าท้องปุ๊บ
แก้วไปเลยกลับประเทศแล้วก็

แต่ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธถูกต้องไหมล่ะ

นายแบบคนนี้เป็นนายแบบรุ่นน้องอะไรอย่างนี้

ไม่ตั้งแต่ช่วงที่พี่สัมภาษณ์กันมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไง
ว่ามีน้องคนนึงแบบเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

โดนหาว่าเป็นเห่าไปทีนึงแล้วไง
ใช่ไหมทุกคนก็พูดไปว่าเป็นอย่างนี้

อืมตอนนั้นคนก็ ไม่แต่ตอนนั้นมันมีสองกรณีนะ

แล้วก็คนเข้าไปดูเยอะจากจากดูแฉอยู่ไปดูนู่นไงจนแฉเหลือ
สองร้อยกว่าคนไง บ้านไม่มีแจกไม่บ้านอยู่เป็นหมื่น แต่มันก็เป็นกรณีขึ้นมาว่าอ้าวตอนนั้น
ก็มีข้อสังเกตว่าสุดท้ายแล้วเขาคลอดไปแล้วหรือเปล่าไง ก็ใช่ไง คลอดไปก่อนแล้วไงสรุปเขาคลอดไปก่อน อันนี้คุณต้องคุณต้องบอกด้วยว่า
มีตอนนั้นมันเป็นข่าวออกมาแบบนี้มันมีสองเหตุการณ์

เขาก็ถึงบอกว่าพี่หนุ่ม เคยเห็นอ้วนเหรอ โยง กันเองอะโยงกันเองสองคนน่ะ

ทักษะออนเขาอยู่ตอนเช้าจะมาแอปทำไมช่วงเย็น

ครั้งนั้นคุณแม่เขาไปนับเดือนใส่เลยตั้งแต่วัน

ข่าวเงียบไปเพราะว่าสรุปแล้วเราไปดูคนไปดูไลฟ์แล้วนางไม่ได้ท้องไง
ก็ใช่ไงเราก็จบจากตรงนั้นไปอยู่ดีมาเป็นอันนี้
ถ้าสมมุตินางนางยอมเซ็นก็จะไม่มีการขุดอะไรขึ้นมา
ไปที่ข่าวอื่นกันดีกว่าไหมคะ
เอา มทยังไงเกิดอะไรกันขึ้น
ว่าวันที่สิบเก้าคุณจะมาชุมนุมกันไม่มีใครห้ามกันได้อยู่แล้ว
มันเป็นสิทธิของพวกเราทุกคนนะฮะ

แต่อย่าลืมว่าวันนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเรามีการระบาดรอบสองแล้ว
สำหรับโควิดนายกเขาก็เมื่อกี้หลักใหญ่ใจความของนายกเนี่ย
เขาออกมาพูดว่าไงเขาก็ต้องมีดูแลเขาหน้าที่
เขาคือดูแลประเทศชาติแล้วเขาก็กำชับเจ้าหน้าที่
คำตอนแรกเลยจุดที่จะเป็นการชุมนุมกัน
ก็คือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ค่ะ
วันนี้รองศาสดาอาจารย์มุนินพงศาปานคณะบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
ลงนามในบันทึกข้อความเรื่องงดการเรียนการสอนและงดการติดต่อในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายน
จะเป็นยังไงเรารู้กันอยู่แล้วว่าห้ามใช้ธรรมศาสตร์ในการชุมนุม
เพราะว่าเนื่องจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยแล้วก็มีคณะประชาชนปลดแอบ
จะจัดการชุมนุมใหญ่วันที่สิบเก้าตอนแรกเลยเนี่ยจะจัดกันที่ธรรมศาสตร์ เรา
จัดกันที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะท่าพระจันทร์เนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจึงขอความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ย
งดจัดกิจกรรม คืองดจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็การเรียนการสอนงดการติดต่อระหว่าง สิบเก้า ยี่สิบ กันยายน
โดยมหาวิทยาลัยเนี่ยจะปิดประตูทางเข้าออกเลยนะฮะด้านสนามหลวงอย่างแรกคือเอาง่ายๆประตูธรรมศาสตร์ปิดหมด
แล้วก็ด้านท่าพระจันทร์ก็ปิดนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวธรรมศาสตร์ลองฟังกันด้วยนะครับ
โดยให้เข้าออกประตูพระอาทิตย์เพียงประตูเดียวเท่านั้นประตูอื่นจะปิดทั้งหมด
และจะต้องแสดงบัตรประจำตัวพนักงานมหาวิทยาลัยหรือบัตรประจำตัวประชาชนถึงจะเข้าได้
ในขณะเดียวกันโดยแจ้งเหตุผลความจำเป็นแก่เจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางของฝ่ายความมั่นคงจึงขอความร่วมมือคณาจารย์เจ้าหน้าที่งดการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในวันดังกล่าวคือวันที่สิบเก้าและยี่สิบ
ขณะเดียวกันคนที่นายกเขามอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้ก็คือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาเปิดเผยหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมอบหมายให้ติดตามความเคลื่อนไหวการชุมนุมว่าเจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะส่วนฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ยังไม่มีการแจ้งเรื่องจำนวนของผู้ชุมนุมยืนยันว่าการชุมนุมไม่มีการปะทะกันและ คุมอยู่แน่นอนเพราะระเบียบก็มีอยู่แล้วว่าไม่ให้เข้าใกล้เกิน อือฮึ
ห้าสิบเมตร เพราะฉะนั้น แต่เขาบอกว่าก็ต้องดูกันนะฮะเตรียมรับมือการชุมนุมกันพอสมควร ครับ อืมอืม เนาะถูกต้องอีก หนึ่งเรื่องที่คุณจะต้องรับมือคือต้องบอกเลยว่าพายุโซน ร้อนมาแล้ว นะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะโนอึน นะ ค่ะ วันที่สิบ เก้ายี่สิบ มันก็โดน นะ อืม นี่ไงอ้าวเดี๋ยว ช่วงหน้ามาดูเรื่องนี้นะฮะ สนับสนุนโดย ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสที
ก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนโนอึลน่ะนะคะเขาบอกว่าจะออกฤทธิ์ละก็มีรายชื่อจังหวัดที่เตรียมรับมือกับ
ฝนตกหนักในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เผยรายชื่อจังหวัดที่จะเผชิญกับฝนตกหนัก
ถึงหนักมากกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ลมพัดแรงในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนนี้
อิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึนกำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้ประเทศไทยค่ะ
ซึ่งขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่เหนือทะเลจีนใต้ทางตะวันออกของชายฝั่งเมืองดานังประเทศเวียดนาม โดยวันศุกร์ที่สิบแปดกันยายนนี้ก็จะได้รับผลกระทบก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมียี่สิบจังหวัดนะคะภาคตะวันออกหกจังหวัด ภาคใต้เก้าจังหวัด อืม
ส่วนวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนพายุจะมีกำลังแรงขึ้น
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด จังหวัดด้วยกันโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
หลังจากนี้ก็จะมีการลดลงเหลือยี่สิบสามจังหวัดในช่วงของวันอาทิตย์วันอาทิตย์จะเบาลง เต็มที่คือสิบเก้า ใช่ก็จะเบาลง

ก็วันที่วันอาทิตย์ใช่แต่ก็จะเบาลงมานิดนึงในในส่วนอื่นนะคะ
ก็อยากจะให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา

ซึ่งก็สามารถติดตามข้อมูลรายละเอียดต่างได้นะคะ
หรือว่าสายด่วนพยากรอากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้เลยค่ะ

สมมุติเราสังเกตดูดีก็จะอยู่ทางอีสานตอนบน
ใช่อีสานเกือบทั้งหมด ที่ติดเวียดนามค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งทางใช่ทางฝั่งอ่าวไทยน่ะเออเนี่ยอ่าว
แม่น้ำโขงโดนหมดโดนแบบนั้นหนักเลยจริงตั้งแต่วันที่สิบเก้านะฮะ
ครับอ้าวคุณบินเอกพันธ์หน่อยสิ อืมวันนี้ก็เข้าไปที่วัดเจดีแล้ว
อ่า ไปที่วัดเจดีหลังจากที่พระอาจารย์แว่นเจ้าอาวาสวัดเจดี
ให้สัมภาษณ์ทั้งคู่เนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งของวัดเนี่ยเข้าไปไลฟ์
ที่บริเวณรูปปั้นไอ้ไข่อืมแต่จริงจริงแล้วพี่บินเขาก็ยืนยัน
ความรู้สึกว่าคนอย่างเขาเขาไม่มานั่งทำหรอกไม่มานั่งทำอันนู้นอันนี้หรอก
อย่างที่เขาพูดเขาเคยไลฟ์ออกมาแล้วนะครับในที่สุดแล้วเขาบอกว่าเอา
ไอ้การที่คุณบินคุณท็อปคุณไทยเนี่ยไปไลฟ์ที่วัดไอ้ไข่เนี่ย
สั่งพักงานพนักงานไปทั้งหมดเนี่ยสิบหกคนที่ดูแลคือกรรมการวงกรรมการวัดเนี่ยนะฮะ
เวลาไปถึงวัดไอ้ไข่อะคุณบินก็เปิดเผยว่าวันนี้ต้องต้องการมาพบเจ้าหน้าที่ทั้งสิบหกคนที่โดนพักงาน
เพราะตนเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาเดือดร้อนต้องการมาสอบถามว่ามีรายได้เนี่ยวันละเท่าไหร่
ตนเนี่ยพร้อมจะจ่ายชดเชยให้อีกทั้งป้ายห้ามไลฟ์ทางวัดก็เพิ่งมาติดวันที่
ตนเองเนี่ยไลฟ์ไปวันที่สิบสามกันยา แต่เขามาติดเนี่ยรู้สึกจะเป็นวันที่สิบหกมั้ง ว่าห้ามไลฟ์
แล้วก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วด้วยส่วนการเข้าพบเจ้าอาวาสเนี่ยก็แล้วแต่ความกรุณาของเจ้าอาวาสจะให้เข้าพบหรือเปล่า
ขอยืนยันว่าวันนั้นที่มาไลฟ์เนี่ยไม่มีการไปหาผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ตัวพี่บินเองก็ห้อยไอ้ไข่เป็นไอ้ไข่รุ่นหนึ่งด้วย นะครับเขาบอกว่าตัวเองก็ไปเช่าไอ้ไข่มาในห้าหมื่นบาทที่วัด
แต่ที่เป็นปัญหาเพราะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ย ไปโพสต์ว่าคุณบินเนี่ยจะไปแจกไอ้ไข่ที่วัดดอนใหญ่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนที่จะมาถึงนี้
โดยส่วนตัวเนี่ยไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จักกันเลยจึงอยากให้ตามตัวผู้หญิงคนนั้นมาพูดชัดเจนทำไปเพื่ออะไร
ให้ทุกคนช่วยกันเผยแพร่นะครับทำให้คนมากราบไหว้ไอ้ไข่ได้ทุกวัด
จะได้ไม่ต้องมามาที่นครศรีที่เดียวล่าสุดนะฮะหลังจากที่เป็นข่าวข่าวกันพอสมควรคุณบินก็เปิดเผยว่า

เขาบอกการเจรจาเนี่ยจบลงกันด้วยดีสาเหตุเกิดมาจากการเข้าใจกันผิดพลาด
ซึ่งทางเจ้าอาวาสยอมให้อภัยโอ้ทั้งจริง

หลวงพี่แว่นเนี่ยเป็นคนที่แบบสงบเสงี่ยมเป็นพระที่กราบได้อะ
อันนี้กล้าพูดเลยหลวงพี่แว่นจะเป็นพระที่กราบไหว้ได้อะ นะฮะ อืม

หลวงพี่แว่นเนี่ยเจ้าอาวาสวัดเจดีจริงเป็นพระที่กราบไหว้ได้นะ

แต่การพักงานตรงนั้นนะครับจริงแล้วเขาเป็นห่วงเรื่องพนักงานที่สิบหกคนอะ

ซึ่งทางเจ้าอาวาสก็ยอมให้อภัยแล้วก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการไลฟ์นะครับ
เขาบอกสิบหกคนเป็นการพักงานตรงนั้นเนี่ยแล้วให้ย้ายไปทำงานตรงจุดอื่นไประยะเวลาหนึ่งเดือน
ครบกำหนดก็จะกลับมาทำงานตรงที่เดิมหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม
แล้วก็วัดดอนใหญ่เนี่ยจะไม่มีการบวงสวงหรือปลุกเสกไอ้ไข่เพื่อแจกทั้งสิ้นนะฮะ
แต่จะทำพิธีพุทธาพิเศษเท่านั้นเอง

จากนี้ไปก็คือห้ามร้ายตรงจุดนั้นเลย

แต่เอาจริง ตอนนี้ คณะกรรมการของวัดอืม

เขาก็พูดเลยพี่จะบวงสวงเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ

ไปตั้งบวงสรวงจะเอาของไปตั้งเนี่ยไม่ได้แล้วนะ จากเมื่อก่อนเราไปกันเนาะหนุ่มที่จะทำอะไรก็ได้เนาะเธอเนาะ มันไม่มีอะไรไม่มีคนอะอย่าเป็นโรง เมเมื่อก่อนฉันไปเป็นโรงยังไม่ได้มี อืม ใช่เมื่อก่อนคือแบบ ไม่มีคน
ไม่มีศาลาอะไรอย่างนี้เลยเนาะกัญชัย เนาะ ไม่มีอะไรเลย ยังไม่มี แบบใหญ่โตใช่ ไหม เห็นเขาบอกตอนนี้คือไปพวกเครื่องเสียงต่างๆที่จะไปพูดเป่าประกาศร้องเสียงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย ไม่มีไม่ได้แล้วคือ บางทีก็ทำให้คนคิดถึงเหมือนกันเนาะ ว่าอืม
เราไปไหว้ไอ้ไข่เราเข้าวัดบางทีต้องเอาจากใจนะอันนี้จากใจตัวเองก็นับถือไอ้ไข่นะก็ห้อยไอ้ไข่ เราเข้าวัดไปไหว้พระไม่ใช่หรอวะ อย่างอย่างรุ่นของคุณแม่
เป็นรุ่นที่พิเศษมันไม่มีใครมีเพราะเขาไม่ได้เลิกสร้างเป็นไม้เลยนะคะ
แล้วรุ่นหนูเหรอคุณแม่รุ่นแรกแล้วหนูราคาเท่าไหร่คะตอนนี้ ไม่รู้
ไม่รู้เลยตอนนี้น่าจะแพงมากแล้วคือตอนเนี้ยแต่อย่าลืมสิอืม
จตุคามรามเทพเมื่อก่อนองค์หนึ่งก็เป็นล้าน แล้วก็ตอนนี้อยู่บ้านอาจารย์ลักษณ์เป็นไง
นี้เป็นยังไงล่ะอะเมื่อก่อนเราลองเราลองย้อนกลับไปสมัยจตุคามรามเทพสิ
ค่ะ ก็ฉันถึงพูดไงว่าจริงเราไม่รู้อันนี้พูดจากใจเลยนะ
ถูก นี่ไงทุกที ที่ก็จะทุกครั้งทุก จนกระทั่งล่มสลายไง ก็โอ้โหจากแบบมูลค่าเนอะ อืม
เป็นแสนเป็นล้านรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นทุ่งเศรษฐีรุ่นอะไรก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้ไอ้ไข่ก็มีอยู่จังหวัดอื่นด้วยแล้ว
มีหมดเลยนี่ไง ไปแค่ตรงนี้ก็มีหมดเลยราชบุรี
แต่ถ้าต้นตำรับก็คือต้องวัดเจดี
ก็เหมือนกันต้นตำรับของอะไรนะจตุคามรามเทพต้องที่ไหน
สารหลักเมืองนคร ถูกป่ะ
ตอนนั้นก็มาเต็มไปหมดเลย
ตายแล้วคนจุดกัญชาถวายจตุคามรามเทพเมื่อก่อนไงเธอฉันเป็น

จริงแล้วตัวพระอะก็ไม่ได้อะไรตอนนี้คณะกรรมการเขามีหลายชุด

เส้นอะไรหลุดออกมาเนี่ย เออเมื่อกี้พี่มดดำก็ดึงรถไม่เห็นพี่มดดำดึง หนุ่ม
เวลาฉันถามอะไรที่เป็นสาระไม่ตอบ
ทีเวลาที่ไปถามว่าอาคิลิกมีเส้นอะไรสารแหน่ไปถามทำไมอะ

เอาไปช่วงหน้าเราดูคุณเวียพาคุณเบลล่าไปพบพ่อแล้วนะจ๊ะ
อืม
มาค่ะนี่เลยคุณเวียก็เพิ่งจะจัดทริปควงกันไปเที่ยวมานะคะ
ที่ทะเลเกาะเต่าสำหรับคู่ของคุณเวียแล้วก็คุณเบลล่านะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็แพ็กกระเป๋าไปเที่ยวกันอีกรอบนึง
ซึ่งคราวนี้พิเศษตรงที่เวียพาเบลล่าไปเที่ยวบ้านที่ขอนแก่นจ้

ล่าสุดก็มีการโพสต์ภาพน่ารักด้วยนะคะ
แคปชั่นเขาบอกว่ากลุ่มคนคูบอลอวิลลี่ก็คือคุณวีระแล้วก็สุกล
รวมกลุ่มรับประทานอาหารสุดคูลที่บ้านสวนสุดชิว
ตำส้มแกงหวายข้าวปุ้นน้ำยาปลากระทิลาบปะตองผักอีตู่อะแล้วก็ผักอีหิน
ปล พ่อลูกกันคักดูจากด้านหลัง โคตระคือ
เขาทานข้าวกันชิวนะ
น่ารักเนอะ พี่เวียเป็นคนแบบดีพี่เวียเขาแบบสบายๆเนาะแกเป็นคนน่ารัก

ไม่เดี๋ยวก่อนผมถามจริงคุณแองจี้คุณแต่งชุดอะไร?
มีลูกค้านีเวียสีน้ำเงิน

นีเวียเราก็จะมาอันนี้ เราลิงก์จากข่าวพี่เวียไงแล้วเข้านีเวียต่อ

เป็ดนะคะเดี๋ยวรอดูนีเวียค่ะ

ดูวุ้นเส้นดูลูกวุ้นเส้นหน่อยใส เราไม่ค่อยเห็นลุคนี้นะ

น่ารักเซ็กซี่ รอบนี้เป็นแบบลุคน่ารักใส
มีความรักหรือเปล่า ฮะ ไอ้ยะ อืมนี่ไปขี่น้อง นะ ไป นี่ ไปขี่ช้าง
ขี่ช้างเที่ยวชมป่าแฟนก็แบบว่าขยี้ตาเบาไม่ค่อย ก็ขี่ช้างตามอยู่ข้างหลังอีก ใครถ่ายให้นางเก่งเก่งเนาะ กาญจนบุรีนะ
แล้วทำไมช่วงนี้ทำไมแต่งตัวแบบไม่มิดชิดล่ะทุกทีสู้ตายนะ
เราเนี่ยทำเป็นสงสัยนะเดี๋ยวถามพี่วุ้นนะ
โทรไปถามสิไม่รู้ คุณแม่ตกลงพี่วุ้นมีแฟนใหม่จริงหรือเปล่า
ยังไม่ได้คุยทำไมดูแปลกทุกทีเขาจะไปทะลงทะเลคือแบบดู
ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวแต่ตอนนี้ดูห่วงเนื้อห่วงตัว

อันนี้ไปเชียงรายไปเชียงใหม่เขาก็ต้องแต่งเชียงราย

วันนี้สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ